ระหว่างทางที่ไปเนี่ยนะคะไปพลัดตกท่อระบายน้ำซึ่งเจ้าหน้าที่อบตเขาขุดไว้ เพื่อที่จะสร้างทางระบายน้ำใหม่ ครับ
แต่ทีนี้ช่วงที่ผ่านมาฝนมันตกเยอะ ใช่ ค่ะ อืม
น้ำมันมิดถนนเลยมองไม่เห็นว่าตรงนั้นเป็นท่อ
พอตกลงไปตรงนั้นน้ำเยอะมากค่ะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นในพื้นที่บ้านดงโทน
ตำบลดงบังอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาล

ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็คือนักประดาน้ำและทีมกู้ภัย
มูลนิธิสว่างศรีวิลัยธรรมสถานพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อบตดงบัง
และกู้ภัยมูลนิธิอุดรสว่างเมตตาธรรมสถาน
ช่วยกันงมร่างของเด็กหญิงปวีนาศรีทุ่งฮากอายุสิบเอ็ดปี
จนไปพบศพอยู่ใต้น้ำลึกลงไปตั้งสามเมตรนะคะ
เบื้องต้นคาดว่าเด็กหญิงปวีนาตกหลุมที่ทางอบต.
ขุดเจาะถนนลูกรังความกว้าง แปด เมตร ลึก สาม เมตร
เพื่อเตรียมวางท่อระบายน้ำแต่ยังไม่เสร็จ
เนื่องจากถูกน้ำท่วมก็เลยไม่สามารถวางท่อได้

นายสุทัศน์ซึ่งเป็นพ่อเนี่ยเล่าว่าลูกสาวเป็นออทิสติก
ก่อนเกิดเหตุคุณพ่อออกไปหาปลาในทุ่งนา
แล้วเกิดน้ำหลากกลับไปถึงบ้านค่ะ
ไม่เห็นลูกสาวออกตามหานะคะ
จนมาพบรองเท้าแตะลอยน้ำอยู่
แล้วก็เรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วยตามหา
จนกระทั่งไปพบรถจักรยานจมอยู่ในน้ำ
แต่ช่วงนั้นน้ำไหลแรงมากค่ะ
ลงไปช่วยเองไม่ได้ลงไปตามหาเองไม่ได้
แจ้งตำรวจและทีมกู้ภัย
ให้มาช่วยค้นหาจนพบศพนะคะ
คุณพ่อเล่าเพิ่มเติมแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
คาดว่าลูกสาวคงปั่นจักรยานมาตามหา
โดยที่ไม่รู้ว่าตรงนั้นมันขุดถนน
วางท่อระบายน้ำแล้วก็ยังไม่เสร็จด้วยนะคะ
แล้วน้ำก็ท่วมขึ้นมามองไม่เห็น
ทำให้ลูกขี่จักรยานพลัดตกลงไปในหลุม
และลูกก็ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยนะคะเสียชีวิตค่ะ